ไปถ่ายรูปคู่กับหลักกิโลเมตรที่
ใกล้กับร้านอาหารลุงสวัยที่หาดจอมเทียน
ภาพนี้คุณผู้ชมคือที่สุดแล้วก็บอกว่าเป็นภาพเก่า

นี่ค่ะล่าสุดเป็นภาพผู้หญิงหน้าตาดีผิวขาว
อายุสักประมาณยี่สิบห้าปี
ถ่ายภาพเปลือยกายยืนเด่นเป็นสง่าเห็นทุกสัดส่วน
คู่กับหลักกิโลเมตรอีกแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายบายพาร์ท
ก่อนเข้าเขตอำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
เพียงสิบหกกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นลักษณะคล้ายกับที่หาดจอมเทียนเลย
ทีนี้นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรี
ก็คือนางสาวนาถนัดดานิติพลเห็นภาพนี้แล้วนะคะ
ก็ออกมาตำหนิแล้วค่ะบอกว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
เพราะว่าจังหวัดเพชรบุรีถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ
แล้วก็เสียภาพลักษณ์เรื่องของการท่องเที่ยวด้วย
ต้องแล้วก็ ผิดศีลธรรมนะคะไม่ถูกวัฒนธรรมด้วย
ไม่ควรจะมีการโป๊เปลือยแบบนี้ค่ะ
เรื่องนี้อยากจะเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาทำอะไรบ้าง
อยากจะให้ทางวัฒนธรรมมาดูพื้นที่หน่อยว่าในการกระทำแบบนี้
หรือไปจับ ไปดำเนินการจับหรือว่าตักเตือนผู้ที่กระทำ
ซึ่งเดี๋ยวนี้คิดว่าหาได้ไม่ยาก
ทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ไปสอบถามกับท่านนี้ให้นะคะ
ก็คือเป็นภูมิกับโรงพักชะอำพันธุ์ตำรวจเอกพระคินศิวะเมธากุล
บอกว่าตอนนี้ไปตรวจสอบเรื่องของภาพที่มันเกิดขึ้นแล้ว
บอกว่าจริงนะคะพบว่าเป็นภาพเก่าถ่ายมาเกินเจ็ดปีแล้ว
ถามว่ารู้ได้ไงเพราะว่าไปดูหลักกิโลเมตรที่มันเป็นปัจจุบันเนี่ย
มันเป็น ท่ายางสามสิบเอ็ดคือเนี่ยอันนี้คือปัจจุบันนะ
ส่วนในภาพเนี่ยก็คือท่ายางสามสิบมันไม่เหมือนกับภาพที่มันปรากฏออกมานะคะ
แล้วก็ต้องตรวจสอบว่าผู้หญิงคนนี้ถูกดำเนินคดีไปแล้วหรือยัง

แต่ถ้าเกิดว่ายังไปดูก่อนว่าคดีขาดอายุความหรือยัง
แล้วก็ต้องเอาผู้หญิงคนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนคนที่ไปโพสต์ภาพนี้อีกครั้งแล้วก็ไปแชร์เนี่ย
ก็แน่นอนนะคะว่าผิดพรบคอมก็เลยฝากเตือนกันมาด้วยนะคะ